นวดเปิดประตูสมอง

ไม่อัมพาตก็อาจถึงตาย

มาเร็ว สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที